อุ่นมาต่อเนื่องเลยดีกว่าค่ะกับคุณตู่พบทร
ล่าสุดได้ฉายาใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชม

ความอบอุ่นอบอวนยังไงล่ะคะ
ล่าสุดเลยเพิ่งโพสต์แบบในคลิปนะคะแล้วก็ภาพนะคะ

ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณนุษย์ศรีภรรยา

ใช่จัดเต็มทุกอย่างลงมือทำอาหารเอง
ร้องเพลงเองขอเหมือนแต่งขอแต่งงานอีกรอบอะ
ไหนจะเพิ่มความน่ารักบัตรสัมมนาคุณพิเศษด้วยกัน

นวดเท้านวดคอบาไหล่อีกมากมายนะคะ
งานนี้นะคะดูท่าคุณนุษย์เนี่ยถูกใจเรื่องนวดเป็นพิเศษเลยค่ะ

แต่เห็นความละมุนอบอุ่นของคุณตู่พบทรแบบนี้นะคะ

ตู่พบทรไม่ควรมีคนเดียวในโลก
งานนี้ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยเขินเลยล่ะค่ะ

ลองไปฟังความรู้สึกพ่อหนุ่มไมโครเวฟของเราเลยค่ะ
ดีใจครับดีใจที่คนมองว่าว่า

แล้วอยากให้แบบบางทีก็อยากให้สามีของตัวเองเป็นแบบเราอะไรอย่างนี้ครับ

อาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีใน ทุกมุมที่

ก็คนข้างคุณดีที่สุดแล้ว

ข้างฉันมีเชอรี่กับเรือนขวัญ

แล้วก็อยู่กับครอบครัวของเราก็ได้นะคะ

ต้องเอาแฟนเราหรือว่าคนข้างเราไปเปรียบเทียบ

ถูกต้อง เราก็ดีที่สุดในแบบของเรา